สไลด์กันต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่รถสองแถวปกติเวลาเราขึ้นรถสองแถวเนี่ยถ้าที่นั่งว่างทุกคนก็อยากจะนั่งเนาะ
ใช่ต้องมานั่งผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาที่นั่งโล่งเลยนะคะ
ไม่นั่งอะไปยืนเกาะมือข้างหนึ่งเกาะราวอยู่ด้านหลัง
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่เขาไม่เดินมานั่งนะสักพักนึง
ถึงบางอ้อเลยค่ะคุณผู้ชม
ญาตเซ็นเซอร์นะคะเย้ยฟ้าท้าดินไหมคะ
ที่นั่งทั้งแถบโล่งมากแต่มือข้างหนึ่งขอจับเอาไว้เพื่อความมั่นใจหรืออะไรไม่รู้
ส่วนมืออีกข้างช่วยตัวเองอยู่ค่ะคุณ
แล้วไปแบบนี้รอบเมืองเลยนะ เออแล้วคือคนที่นั่งอยู่ในรถเป็นผู้หญิงหมดเลย
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ยเธอเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงพยาบาลเอกชน
ย่านสมุทรปราการนะคะเธอบอกว่าขึ้นรถสองแถวปากน้ำสำโรง
จากบ้านพักย่านปากน้ำจะไปทำงานจนรถเนี่ยวิ่งถึงพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนอะ
มีชายวัยรุ่นคนนี้ขึ้นมาแต่ไม่ยอมมานั่ง
เธอก็ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือไปไม่ได้สนใจอะไร
แต่สักพักรู้สึกได้ถึงสายตาเหมือนเขามองมาทางเธอค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยพอเธอเงยหน้าขึ้นไปโอ้โหเต็มสองตาเลยจ้ะ

ตอนนั้นเราแต่งตัว ไม่ชุดทำงาน
เป็นใส่กระโปรงหรือว่าใส่ ใส่กางเกงค่ะใช่
ตอนนั้นเรารู้สึกตกใจไหม ตกใจมากค่ะ
คือมันตกใจมันทำอะไรไม่ถูก
แต่มันก็เลยได้แต่เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้
ค่ะ กลัว กลัวไหมครับ

ว่าจะบอกคนขับดีไหมแต่ก็จ่ายค่ารถแล้วก็
เราก็เออส่งคลิปให้เพื่อนดูดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออารำตกใจเธอบอกว่าก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไร
พอเหลือบดูผู้โดยสารอีกสามคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันที่นั่งอยู่บนรถเนี่ย
ทุกคนเหมือนไม่เห็นเหมือนอาจจะแบบก้มเล่นมือถือไม่ได้สังเกต
เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ
ดิฉันแนะนำอย่างนี้ดีไหมถ้าเจอแบบนี้นะคะ

แต่ถ้าเราไปกลัวนะเขาจะยิ่งเหมือนกับได้ใจ

อันนี้คุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เคยบอกไว้